นอกจากความเห็นของคนทั่วไปแล้วนะครับ
ไทยรัฐทีวีได้ขอสัมภาษณ์พระชื่อดังสามรูปด้วยกันครับ
ต่อกระแสที่มีขึ้นกับตุ๊กตาลูกเทพณขณะนี้
หนึ่งในพระที่ให้สัมภาษณ์ก็คือพระพยอมนะครับ
บอกว่าด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าจะกลายเป็นอุปทานหมู่และนำไปสู่ความงมงายครับ
พระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี
ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ถึงกระแสความนิยมตุ๊กตาลูกเทพในตอนนี้
ว่าเป็นความเชื่อที่งมงายไปตามกระแส
และพฤติกรรมแบบนี้คล้ายกับอุปทานหมู่ที่น่าเป็นห่วงครับ
แล้วรวย คนอื่นก็เลยเอาใหญ่เลยก็มาเป็นอุปาทานหมู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ ถ้าเขาขายตัวละหมื่นและคนอุ้มเนี่ยรวยเป็นล้านแล้วทำไมคนทำขายเนี่ยถึงปัญญาอ่อนนะไง ทำไมไม่อุ้มเองให้รอบเอวเพื่อจะได้รวยหลายล้าน ด้านพระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับพระนักเทศน์ชื่อดังให้แง่คิดว่า
สามารถเลี้ยงลูกคนให้เป็นลูกเทพได้
ด้วยการสอนให้ลูกตัวเองรักษาศีลห้าปฏิบัติตนเป็นคนดีเกรงกลัวต่อบาป
จะเกิดประโยชน์มากกว่าเลี้ยงลูกเทพที่เป็นตุ๊กตาครับ

ว่าลูกเทพเขาเข้ามาแป๊บเดียวโอ้โหพ่อแม่รักเหลือเกิน
ไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติ
เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โทษ แล้วก็มีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาป
ทำให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจชื่นใจตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานขยันขันแข็ง

ลูกเทพที่เป็นตุ๊กตาจะมาสู้ลูกเทพที่มีศีลห้า
ครบถ้วนมีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาป ที่เป็นลูกคนได้อย่างไร
คนที่จะพัฒนากรุงเทพได้เจริญกว่าตุ๊กตา
ซึ่งพัฒนาอะไรไม่มากไปกว่านี้แล้วมีแต่คนเอาอะไรไปใส่เขา
ส่วนพระเทพ วิสุทธิกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหารนะครับ เดิน แล้วก็รู้จักมัธยัสถ์ รู้จักเลี้ยงชีวิต
กล่าวว่าส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่ขาดปัญญามีจิตใจวิปริต
และขาดที่พึ่งทางใจจึงเลือกเข้าหาศัยศาสตร์
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากภาครัฐอ่อนแอไม่มีจุดยืนครับ
วิปริตแท้ๆทำไปเพราะความอ้างว้างความว้าเหวขาดความรัก
ขาดสิ่งที่ให้ตนรัก ต้องต้องคิดหาใหม่
ถ้าจะไปเอาเด็กบ้านราชวิถีเด็กกำพร้ามาเลี้ยงก็ยังดีกว่า
มีชีวิตชีวาจะเป็นประโยชน์แก่สังคม
ซึ่งกระแสตุ๊กตาลูกเทพที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะติดตามเพื่อนำเสนออย่างต่อเนื่อง
และช่วยให้ทุกคนนั้นได้เห็นความจริงอย่างรอบด้าน
ให้สังคมนั้นเกิดความงมงายนะครับ
คุณผู้ชมสามารถรับฟังความคิดเห็นของพระทั้งสามรูป
กระแสการเลี้ยงลูกเทพได้แบบเต็ม

พุทธเจ้าสอนเลยว่าสอนพระภิกษุทั้งหลาย

เธอจงสั่งสอน

ให้เข้าเข้าถึงธรรมะ
เพราะฉะนั้นพระที่ปลุกเสกเนี่ย
บอกตรงไม่ได้ปฏิบัติตาม
คำสอนของพระพุทธเจ้า
ไม่ใช่เป็นสาวกที่แท้จริง

แต่ชาวไทยเป็นจำนวนไม่น้อยครับ

ยังไม่เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วครับ
ติดอยู่แค่เปลือกนอกแค่นั้น